พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่จันทบุรีค่ะก็เป็นลักษณะของการคลุ้มคลั่งจากการ
เอาไม่อยู่ห้ามไม่อยู่น้องเลยฆ่าพี่ชายคนนี้ซะเลยอืมนี่นะคะ
แต่น้องบอกว่าเป็นลักษณะของการป้องกันตัว
เพราะว่าคลุ้มคลั่งอารวาสจะมาฆ่าแม่จริง
คือเอาท่อนไม้ตี จนพี่เสียชีวิตแบบนี้นะคะ ครับ

บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายสมศักดิ์อายุ๔๒
อย่างที่เห็นภาพนอนหงายอยู่กลางถนนเลยอะค่ะ

สภาพศพถูกไม้ตีเขาที่ไทยทอยนะคะ
แล้วก็ใกล้กับศพมีท่อนไม้ยาวสักเมตรหนึ่งอยู่ตรงนั้น
มีรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ชื่อว่านายองค์อาจอายุสามสิบเก้าปี

เราส่งคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป

หน้าบ้านของผู้เสียชีวิตเลย
ชาวบ้านบอกว่าตอนแรกเนี่ย
ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์อะไรเลยนะ
หลายคนที่มาเห็นคิดว่า

เห็นอีกทีคือเขาล้มลงไปกองกับพื้น

ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าตัวนายสมศักดิ์ผู้เสียชีวิต
มีอาการป่วยทางจิตคลุ้มคลั่งอลวาด

พยายามจะออกมานอกบ้าน
ก็กลัวจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแถวนั้น

ก็ถูกทำร้าย

นายองค์อาจน้องชายเนี่ยนะคะ
คือเขาเอาท่อนไม้ที่ปักเป็นรั้วแปลงผักอะค่ะ

ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ

ก่อนหน้านี้ตัวผู้เสียชีวิตเสพยาน

เคยฆ่าพ่อมาแล้วนะคะ
เมื่อสิบปีก่อนฆ่าพ่อมาแล้วอะ

ออกมาอารวาสต่อ ออกมาแล้วมาคลุ้มคลั่งอาละวาด เมื่อสิบปีก่อน แต่ออกมา
ใช่ออกมาจากคุกก็ไม่เข็ดนะคะ มาโอ้โห นี่คดีฆ่าพ่อเลยนะเนี่ย
ก่อเหตุระรานคนในหมู่บ้านไปทั่วเลย

คงจะทนไม่ไหวจริงสุดทนจริง
กลัวว่าพี่ชายจะไปทำร้ายคนอื่น
คุณผู้ชมคะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดจากเจ้าของร้านขายของชำนิดนึ
ภาพนี้นะคะผู้เสียชีวิตเข้ามาในร้านคือเข้ามาบ่อยนะคะ
แล้วเข้ามาหยิบของไม่จ่ายเงิน
เจ้าของร้านไม่กล้าถามด้วยซ้ำเพราะกลัวจะอันตรายกลัวจะถูก ทำร้าย Ah, sendiri kamu.

ไม่กล้าเก็บเงินแล้วมาหยิบของไม่จ่ายเงินบ่อยมากค่ะ

เดินเข้ามาเฉยๆไม่ค่อยได้ซื้ออะไรหรอก อืม

แล้วก็เคยมาโวยวายมาอารวาสกับเราไหม?
ไม่อะเขาได้แต่อารวาสของเขาบ้านเขานู่น

แล้วพฤติกรรมเขาเป็นบ่อยไหมครับยาย
เป็นทุกวันเลยตอนเนี้ย
คุณป้าบอกเป็นทุกวันพี่อุ๋ยพฤติกรรมแบบนี้ทุกวัน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัด
แม่กับญาติก็นำศพนายสมศักดิ์มาประกอบพิธีทางศาสนา

ผู้เสียชีวิตคือลูกชายคนที่สอง
ผู้ก่อเหตุคือลูกชายคนที่สาม
แม่บอกว่าลูกชายที่เสียชีวิตเป็นแบบนี้ประจำจริง

ดื่มเหล้าทีไรเมาทีไรจะดุร้ายถึงขั้นขู่ฆ่าแม่

เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายตามพ่อไปอีกคนเลย

แต่ลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุแม่ยืนยันอีกเสียงนึงว่า
เป็นเด็กดีมากนิสัยดีมากขยันทำมาหากินและกระตันยูมากค่ะ ก็เลี้ยงพ่อนะเขาก็ มันก็จบไปแล้วเนาะ มันก็นานมาแล้ว เอออืม ตอนนั้นก็ เป็นเหตุอาการอย่างนี้ไหมแม่ตอนที่เขาเมาอย่างนี้ไหม อืม ก็เป็นอาการอย่างนี้แหละ จ้ะเขาเอาแต่ใจ
คนที่เสียชีวิตจ้ะ พูดตรงๆเลย แม่ก็เสียใจลูกแม่ทั้งสองคนแต่คนที่เนี่ยน่ะก่อเหตุเขานิสัยดี เขาขยันทำมาหากินเขาตันอยู่ เขาก็เป็นคนดีไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน

ทีมข่าวได้คุยกับสมาชิกสภาเทศบาลเขต๑

ไม่เคยเอาเปรียบใครนิสัยดีจริง

เป็นคนนิสัยดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ เหตุการณ์วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุไปซื้อของที่ร้านขายของชำแล้วเห็นพี่ชายตัวเองอะกำลังโวยวาย
ของอยู่ก็เดินไปดูก็เลยทะเลาะกัน

ตีเข้าไปที่ตัวพี่ตีไปสามทีค่ะ

น้องอะเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองเลยนะ อืม

แล้วยืนรออยู่ตรงนั้นไม่หนีไปไหนค่ะ

ก็เหมือนกับไปค้ำประกันเพื่อ

ก็คือเอาตำแหน่งประธานสมาชิกสภาเทศบาล
เขตหนึ่งอะค่ะไปเป็นหลักในการค้ำประกัน
เพื่อประกันตัวออกมาสู้คดี แปลว่าแกคุ้มข้างเดินทั่วหมู่บ้าน ใช่ค่ะ เดินแก้เสื้อเดินถือไม้ถือมีดไปก็คน ข้างเคียงก็
ก็ประกันตัวค่ะ
ก็ประกันตัวค่ะก็ใช้สอทอสามคนนะคะ
ท่านประธานคนหนึ่ง ไปช่วยกันค่ะอ๋อไปช่วยกัน
คือพอตำรวจควบคุมตัวน้องชายไป
นะคะก็ไปสอบปากคำที่สพบ้านแปลง

รอทางผู้กำกับการสภ.บ้านแปลงก่อนเพราะว่าตอนนี้ไปปฏิบัติงานต่างพื้นที่
ก็ต้องรอให้กลับมาเซ็นอนุมัติในการประกันตัวออกไปนะคะแล้วก็จะสู้คดีในเรื่องของการป้องกันตัว